ชวนคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะยกมือขึ้นมาพนมมือค่ะ
ล่าสุดเธอทำบุญค่ะถวายทองกิโลครึ่ง โอ้
เพื่อนำไปหุ้มยอดพระธาตุที่จังหวัดสกลนครค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่ารานีนะคะพร้อมด้วยคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยค่ะ
รวบรวมปัจจัยส่วนตัวแล้วก็จากกรยานมิตรนะคะ
รวมทั้งสิ้นเป็นทองคำ หนึ่งร้อยสามจุดสามห้า บาท
ก็คือประมาณหนึ่งกิโลครึ่งเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ปัจจัยเงินสดอีกจำนวนนึงค่ะ
เพื่อถวายเป็นทองค่ะแล้วเอาไปหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุมนะคะ
ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองที่จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยค่ะเป็นภาพที่
สาวเบลล่านะคะสวมชุดไทยจิรดาสีขาวค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่แล้วก็มีผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย
นำทองคำไปถวายให้กับคณะของพระสงฆ์
ซึ่งเดินทางมาที่กรุงเทพนะคะเพื่อรับทองไปโรงรีดทอง
ให้ลักษณะออกมาเป็นแบบแผ่นทองแบบที่คุณผู้ชมเห็น

เพื่อจะนำไปหุ้มปลียอดพระธาตุนั่นเองค่ะ
กับน้องเบลแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวเล็กน้อยค่ะ
เจ้าตัวเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนแรกพระท่าน
ก็อยากให้เอาไปถวายที่วัดเลย
แต่เพราะว่าติดสถานการณ์โควิดนะคะเลยไปไม่ได้ค่ะ

พระท่านเดินทางมากรุงเทพพอดีนะคะ
ก็เลยได้นำมอบถวายให้นะคะ
พร้อมกับฝากให้แฟนร่วมอนุโมทนาบุญ
งานบุญก็ไม่ขาดงานหวานก็ไม่พร่องค่ะ

พี่เวียค่ะลงภาพนี้เดี๋ยวให้ดูกันนะคะคุณผู้ชม
ก็เขียนแคปชั่นแซวตัวเองด้วยนะคะบอกว่า
เหมือนน้องหมาที่เลี้ยงไว้ไม่มีผิดนี่
ตาสีน้ำตาลเหมือนป่าเวเลยนะคะ
ส่วนสีหน้างอแงนั้นนะคะมาจากอาดำรงแน่นอนค่ะ
เหมือนหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ที่แน่ใช่คือชื่อน้องหมาเขานะ

เบลล่าคุณผู้ชมโผล่มาแซวแบบน่าเอ็นดูเอ็นดูค่ะ
บอกสั้นว่าหมาหงอยเลย
แคปชั่นแค่นี้นะคะแฟนคลับก็ฟินแล้วล่ะค่ะ
บอกว่าหมาหง่อยที่ว่าเนี่ยดูจากใบหน้าแล้ว
แซวหน้าพี่เวียนแน่เลยค่ะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะก็ทั้งหง่อยทั้งเหงาเลยนะคะ
ช่วงนี้โควิดไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ
แต่เห็นภาพแบบนี้เห็นเขาแซวกันแบบนี้
เราก็ชื่นอกชื่นใจนะคะ
ครั้งหน้าให้เบลล่าเนี่ยชวนพี่เวียไปร่วมทำบุญด้วยแล้วกันนะคะ